หากย้อนกลับไปเมื่อปทฤษฎียังคงเป็นเด็กและเรียนอยู่ที่โรงเรียน บุรีรัมย์พิทยาคมนะครับ
เด็กชายปอคนนี้ครับได้เป็นที่จดจำของคุณครู
เพราะว่าเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนรวมไปถึงได้ร่วมกิจกรรมหลายๆอย่างกับทางโรงเรียนนะครับ
โดยเฉพาะคุณครูเป็นที่จดจำเป็นอย่างมากนะครับติดตามได้จากรายงานครับ
ห้องเรียน เก้าสองหก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ภายในอาคารเรียนไม้สักเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี
ในโรงเรียนบุรีรัมพิทยาคม เป็น ห้องเรียนห้อง แรกของ เด็กชายทฤษฎี สห วงศ์ในวัย สิบสาม ปีอืม แต่ที่นี้ คือ จำ จำไม่ได้เลย
ที่ยังคงรักษาสภาพห้องเรียนได้เหมือนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
ประดีวงทองเจริญครูผู้ฝึกสอนวิชาสุขศึกษาเล่าว่าปทฤษฎีนั่งเรียนแถวหน้าเสมอ
ตั้งใจเรียนทุกครั้ง โดยเฉพาะวิชาที่สอน และปอเคยปรึกษาเป็นการส่วนตัว อยากมีรูปร่างสูงใหญ่
เขาจะถามเสมอว่าคือ เราสอนสุขศึกษานะ เขาจะถามเสมอว่าผมอยากตัวโตๆมีอาจารย์มีอะไรที่จะ ช่วยแนะนำผมได้บ้าง
ผมอยากตัวโตเราก็บอกว่าเออคุณก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายเล่นกีฬาแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
แค่นี้ก็ร่างกายก็เจริญเติบโตตามวัยแล้ว

อีกหนึ่งความทรงจำของครูภารดีที่จำได้ดีไม่มีวันลืม
คือพฤติกรรมของปอที่ชอบจับกลุ่มเพื่อนในห้อง

ไม่ชอบเดินแต่ชอบนั่งไหลลงมาทุกวัน

คือครูวิทูลสังคกุลมาลา
อาจารย์ที่ปรึกษาสอนวิชาคณิตศาสตร์
สมัยเรียนชั้นมัธยมศึกษาห้องม ห้าทับเจ็ด
ซึ่งปัจจุบันยังคงสอนหนังสืออยู่ภายในห้องเรียนเดิมที่ปอเคยเรียน
ครูวิทูลบอกว่าช่วงพักกลางวัน
ปอจะรวมตัวกับเพื่อนเตะฟุตบอลกันจนเหงื่อท่วมตัว

จากนั้นไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม
กลายเป็นพระเอกชื่อดังขวัญใจคนทั้งประเทศ
นี่แหละช่วยกันทำบุญช่วยกันสวดมนต์ให้พี่ปอ
ให้เขามีได้ไปสู่ภูมิพบภูมิที่ดีเนาะ
แล้วก็ให้นักเรียนเป็นคนดี

โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนหัวหน้า
จากไปอย่างไม่มีวันกลับของพระเอกหนุ่มปทฤษฎี
ยังสร้างความเสียใจให้ชาวบุรีรำเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะอรพันธ์สิรินานันท์
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สงวนสหวง

โดยชื่นชมปอเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีเหมือนพ่อ

และค่ำนี้จะไปร่วมฟังการสวดอภิษฐรรมศพปอด้วย
เสียดายค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนดีนะ

แล้วก็เป็นลูกกระทันอยู่
จะดูละครของเขาอยู่เรื่อย
แล้วก็ช่วงที่เขาป่วยเนี่ยก็ติดตามข่าวตลอด
เสียดายคนดีคนหนึ่งที่ ไม่น่าจะรีบจากไป

เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมของปทฤษฎี

ปรากฏได้เห็นแล้วไม่ว่าครู
หรือประชาชนทั้งในจังหวัดบุรีรำ

บันทึกไว้ในความทรงจำไม่มีวันลืม
พร้อมสารต่อการทำความดีของผู้ชายคนนี้
ปทฤษฎีสหวงตลอดไป